เรื่องราวข่าวสารดีมีมานำเสนอโดยเฉพาะอย่างยิ่งอะไรที่มันฮือฮา

มีอะไรน่าฮือฮากว่าหน้าคุณอีกไหม

มันอาจจะไม่น่าฮือฮาแต่มันฮ่าอย่างนี้
คือหน้ามันใหญ่ เต็มจอดี

แต่ว่าที่เราจะนำเสนอก่อนเป็นเรื่องของลูกคอชั้นเก้าแปดชั้น

ลองลองพูดแล้วเขย่าขา
ได้แต่ว่านุ่มน้อยคนนี้

ไม่ต้องใช้มือขยับเส้นเสียงแต่อย่างใด
น้องเขาลูกคอแปดเก้าชั้นจริงเลย
ไปดูความสามารถของหนุ่มน้อยคนนี้กันเลย

น รวยหรือจนไม่
ใจรักแน่ ลองเลยที่ว่านว่านกัน เจ็บยันน้ำและ
ร้อยลำแคว โสด
สายตาแล หา ยิงรักจริง
Mà Chị ghép em đi đi hả?

น้องเขาสิปะโถเอ้ยแล้วดูสิร้องเพลงยืนตรงอย่างกับเคารพทงชาติเลย เกรง

หนุ่มน้อยคนนี้อายุประมาณหกขวบได้มั้ง
นี่แหละไม่น่าจะเกินแปดขวบตัวเท่านี้นะคะ
เป็นนักเรียนของโรงเรียนแห่งหนึ่งในจังหวัดนครศรีธรรมราช

เป็นเพลงลูกทุ่งยอดฮิตของยอดลักษณ์สลักใจ
เพลงล่องเรือหารักค่ะ
โหเสียงกังวานใสไพร้อมากเลยนะครับ
เพื่อนกับคุณครูก็ตั้งใจนั่งฟังกันเป็นแถวเลย
แล้วหลังจากคลิปวิดีโอนี้ถูกเผยแพร่ในโลกโซเชียลค่ะ
ก็สร้างความชื่นชมในความสามารถของหนุ่มน้อยคนนี้เป็นอย่างมาก
โดยส่วนใหญ่เขาก็ประทับใจในน้ำเสียงอันภัยร้อจับใจ
ลูกคอแบบเออเอออย่างนี้ของน้องเขาด้วยนะคะ
ก็มีการส่งต่อคลิปวิดีโอกันอย่างกว้างขวาง
มีการแชร์กันผ่านทางโลกโซเชียลมากมายนะคะ

ตอนนี้ยังแบบเด็กอยู่ยังเขินอยู่
ไปแต่ว่าน้องคนนี้เขามีความสามารถนะน่าชื่นชมเป็นอย่างมากเลยเด็กขนาดนี้ยังร้องเพลงได้ดีขนาดนี้แล้วโตขึ้นมา โตขึ้นมาเดี๋ยวมีไปประกวดร้องเพลงแน่ๆเราติดตามความสามารถ